สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาทำนายดวงชะตา
คนทั้งสามราศีที่ดวงดีหนักมาก
ดีแบบชนิดที่เอาสิบล้อมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วจ้า
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
เรียกได้ว่าความสำเร็จมาแบบจัดเต็มในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าทั้งสามราศีผู้โชคดีนั้น
จะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกค่ะที่ดวงปังสุดหยุดไม่อยู่แล้วจ้า
คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงอย่างมากเลยนะคะ
อย่างในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝันนะคะ
ยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากค่ะ
แต่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจจนแบบตีปีกไปนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณดีจริงแต่ไม่ใช่แปลว่าดวงดีแล้วจะสบายนะคะ
คือดวงดีแล้วแต่คุณก็ยังเหนื่อยงานยังเยอะอยู่ค่ะ
แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่นั่นเองค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีมากเช่นกันค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงศ์นะคะ
สำหรับชาวราศีสิงค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีและโดดเด่นไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ
ที่ผ่านมาค่ะชาวราศีสิงศ์เนี่ยอาจจะมีอาการเหนื่อยท้อเซ็งบ้างนะคะ
เพราะว่าคุณก็เจอกับงานหนักแล้วก็อุปสรรคแบบจัดเต็มค่ะ
แต่ว่าในตอนนี้นะคะดวงชะตาเนี่ยได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากแล้วนะคะ
แล้วชาวราศีสิงศ์เนี่ยจะมีโอกาสได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จสมหวังที่คุณตั้งใจไว้ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตามาแรงมากค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝันนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลค่ะหวังว่าอยากจะทำอะไรหรือว่ามีแผนมีโปรเจกต์อะไรในใจนะคะก็ขอให้คุณรีบๆลงมือทำนะคะหรือว่าอย่างน้อยให้เริ่มต้นในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีซึ่งเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณดีมากนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณได้เริ่มสิ่งใหม่ๆหรือว่าเริ่มงานใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าราศีอื่นค่ะ คุณไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าในวันนี้ค่ะ หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตา เสริมความปังดันดวงชะตาให้ดีขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาฝากกันค่ะ
เคล็ดลับอย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของความสดใสของใบหน้าเราค่ะในเรื่องของใบหน้านะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าสง่าราศีเนี่ยก็อยู่บนใบหน้าของเรานะคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยดูแลให้หน้าของเราเนี่ยสว่างสดใสนะคะไม่จำเป็นต้องขาวนะคะแต่หมายถึงว่าให้ดูเกลี้ยงแล้วก็ดูสดใสค่ะก็จะทำให้คน
คนนั้นเนี่ยมีโชคดีและก็มีโชคลาภไหลมาเทมานั่นเองค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะก็คือการดูแลความสดใสบริเวณหน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านค้าของเรานะคะในจุดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะห้ามมองข้ามไปเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าบริเวณหน้าบ้านหรือว่าบริเวณหน้าร้านของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นจุดรับทรัพย์รับโชคนั่นเองค่ะเราควรที่จะมีการดูแลนะคะให้มีความสะอาดมีความโล่ง
ความสดใสอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะทำให้มีโชคลาภมีโชคดีไหลเข้ามาในบ้านหรือว่าในร้านค้าบริษัทของคุณอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ สำหรับทั้งสองเคล็ดลับนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในราศีอะไรก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ